ก่อเหตุแทงกันบาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคน
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ชกต่อยกัน

ที่บริษัทฮอนด้าโรจนะตำบลหัวว่า
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
คู่กรณีคือนายปฏิวัติบัตรมาอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ซึ่งเสียชีวิตกับนายไตรเทพมากเจริญอายุ ยี่สิบหก ปี
ชาวบ้านหมู่สามตำบลแจงงามอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
บาดเจ็บที่บริเวณต้นคอหลังใบหูและหน้าผากด้านขวา
และเป็นคนที่ลงมือ แทงอีก ฝ่าย ช่วงนั้นเราไม่ได้ ตอบโต้เขา เหรอ
สาเหตุนายไตรภพเล่าว่านายไตรเทพนะครับเล่าว่า
ตัวเองและผู้ตายเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ก่อนเกิดเหตุมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ตอนเบรกสิบโมง ผมเรียกเขาไปคุยว่าถามเขาว่าเฮ้ย เราคุยกันแบบคนดีๆปกติเขาคุยกันไม่ได้เหรอทำไมต้องแนวปานท้าตีท้าต่อย เขาบอกเออไม่ได้เขา กระโดดต่อยผม แล้วก็ อืมอืมอืม

การบินไม่ให้ไรครับ กระแทกเสร็จ
หน้าผมเสร็จแล้วเขาต่อยแบบเหมือน พอใจแล้วอะ แล้วไง พ่อ
ทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ

ผมก็แทงคอผมเลยเอามีดแทงเข้าไปครับ

นายปฏิวัติเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลโสธาเวชสามศูนย์
ส่วนนายไตรเทพถูกนำส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ก่อนตำรวจอายัดตัวไว้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป